คุณผู้ชมค่ะถ้าพูดถึงอีกหนึ่งบทบาทหน้าที่ของลูกผู้ชายไทย
ที่จะทำให้คุณพ่อคุณแม่ภาคภูมิใจก็คือการบวชทดแทนบุญคุยนั่นเองนะคะ

อันนี้เป็นภาพบรรยากาศวันที่ทำพิธีบวชนาคอยู่นะคะ
สงบแล้วก็มีสติมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะ
ใจค่ะที่ได้มีโอกาสทำดีเพื่อครอบครัว
รวมถึงได้อุทิศส่วนกุศลให้กับผู้เสียชีวิตที่เจ้าตัวขับรถชนด้วยนะคะ
เรื่องเนี่ยยังคงอยู่ที่ตำรวจโดยให้ทนายเป็นคนดูแลจัดการนะคะ
ก่อนจะฝากข้อคิดเกี่ยวกับสิ่งที่ตัวเองเคยผิดพลาดมาด้วยไปฟังกันค่ะ
วันที่บวชเนี่ยแม่กับพ่อพี่เป็นคนที่มีความสุขมากที่สุด
ซึ่งเราสังเกตได้ว่าเขายิ้มตลอดเวลา
รวมถึงก็บวชให้กับน้องที่เสียชีวิตด้วย
อันนั้นก็เป็นอีกหนึ่งสาเหตุที่ตั้งใจว่าจะทำให้กับเขา
แล้วก็ได้ทำแล้วก็รู้สึกว่ามันมีความสุขครับ
มันอยู่นั่นเนี่ยเราได้ศึกษาพระธรรม
เรื่องคดีนี้ก็คือทางนี้ให้ทนายกับทางเจ้าที่ตำรวจเนี่ยได้ได้ประสานงานกัน
ให้ได้เยอะที่สุดได้มากที่สุด
ดิฉันสังเกตนะหลังจากที่ใครได้เข้าพิธีอุปสมบทแล้วเนี่ย
คนจะออกมาบอกเลยว่ามันทำให้เรารู้สึกว่าสงบ

ต้องมีสติอยู่กับตัวตลอดเวลานะคะ

แล้วก็ระมัดระวังกับคน ตรง ข้ามด้วย นะคะ ถูกต้องแล้วค่ะ ถูกต้อง สำคัญเลยคือสติมานะคะ